มาดูกันต่อค่ะคราวนี้เป็นเรื่องของยาเสพติด
หนุ่มคนนึงเขาเสพไอซ์แล้วเขาก็ขับกระบะไป
ไปเจอด่านของตำรวจทีนี้คนมันมีความผิดไง
ก็เลยกลัวตำรวจก็พยายามจะขอตรวจ
เขาก็ไม่ยอมค่ะขับหนีเข้าไปในซอย
พอหนีเข้าไปในซอยเสร็จแล้วไปเจออีกด่านคุณผู้ชม
คือเหมือนกับหนีเสือป่าจอราเข้คือยังไงก็เจออะ
เสร็จแล้วตำรวจพยายามที่จะขอตรวจค้น
จนมันทำให้ชุนละมุนชุนละเกขนาดไหนลองดูค่ะ
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปไว้ คุณใส่เกียร์มือ

มึงช่วยดิเฮ้ย ไปช่วยไป ช่วยดิ ช่วยดิ เดี๋ยว

ขัดขืนเร็ว นะ

มา

ขัดขืนทำไม หนีทำไมอะ แล้วพี่

ลงมา ลงมาก่อนแล้ว ลงมาก่อน เดี๋ยว ลงมาลงมา ปัญหาอะไรเนี่ย พี่จับผมเรื่องอะไร อ้าว เราจะหนี แล้วเราจะหนีเรื่องอะไรอะ ตรวจสอบแล้วหนีทำไม ลงมาลงมาลงมา

ฉุดกระชากลากถูยังเอาลงมาไม่ได้เลยนะ

คือเอาเท้ายันรถเพื่อจะดึงออกมาแล้วอะ

เหตุการณ์ชุนละมุนนี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะ

ที่อำเภอเขาสมิงที่จังหวัดตราดนั่นเอง

บอกว่ามีคนขับรถมาจากจันทบุรี
แล้วท่าทางของคนขับรถกระบะคันนี้มีพิรุษ
พอมาเจอด่านตรวจบนถนนสุขุมวิทย

หนีเข้าซอยละกันถ้าอยู่ถนนแล้วเจอตำรวจเนี่ย

แต่ดูสิคนขับเขาดื้อดึงเหลือเกิน

จนต้องยื้อยุดกันแบบนี้
แล้วชาวบ้านที่เขาเห็นตรงนั้นเขาก็ตกอกตกใจ

ผู้ชายคนนี้คือนายนรุษนวลหงษ์

แล้วตอนแรกเจ้าหน้าที่จะใส่กุญแจมือเนี่ยเนี่ย

เขาพยายามกดกดให้อยู่ที่พื้น

ทีนี้พอเขาจับให้อยู่แบบนี้แล้ว
ตำรวจก็ต้องไปตรวจค้นในรถค่ะ

เป็นไอซ์บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใส

ทีนี้ก็เลยต้องพาตัวไปที่โรงพัก

หนีแบบสุดชีวิตยอมเข้าซอย

อีกหนึ่งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าต่อสู้ขัดขืนไงระหว่างจับกลุ่ม
ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บ

หลักฐานทุกอย่างเห็นหมดเลยจากคลิปนี้นะคะ